คุณผู้ชมคะโอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้วันนี้จะให้พื้นที่เยอะหน่อยเลยค่ะ

ยอดวิวทะลุหนึ่งร้อยหกสิบล้านวิวนะคะ
โอ้โหยอดวิวเยอะมากจริงแต่ว่าทีนี้ค่ะ
เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำโฟโต้อัลบั้ม
อยากให้ทุกคนจับตามองให้ดีค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นจะฮอตฮิตติดเทรนด์ขายดิบขายดีขนาดไหนนี่ค่ะ
ก็จะเป็นแฟชั่นแบบหลากหลายเลยเดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะคะ
โอ้โหนี่ไงคะแฟชั่นของน้องลิซ่า ครับ
แล้วถ้าพูดถึงท่าเต้นฮอตฮิตจริง
ดาราดังมาเต้นคอฟเวอร์เยอะมากนะคะ
และแต่ละคนจัดเต็มกันหมดเลย
อันนี้น้องหญิงรัฐา มาพร้อมแดนเซอร์ครบทีม

เดบบี้บาซูก็เต้น

น้องเดบบี้ก็เต้นเก่งมากนักเต้นอยู่แล้วเนาะ
โห ท่าเต้นเป๊ะมาก ครับ
ส่วนคนนี้ค่ะไม่ได้เต้นเอง
แต่แฟนคลับจับเอาคุณจินตราภูลลาภจากเพลงก่อนๆมาตัดต่อใส่เพลงของน้องลิซ่า แล้วมันเหมือนเป๊ะเลยอะ คนแชร์กันเยอะอะเนี่ย แล้วฮะ จริงอะ
เพลงของน้องลิซ่า ถ้าเต้นเห็นไหมความโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย เออจังหวะเป๊ะเลย เออคนตัดก็เก่งนะ เก่งมากเลยและทรงผมหน้ามาด้วยไงคะจินตลาเนี่ย และคนนี้คุณผู้ชมดูคนนี้นะ คุณลีน่าจัง คุณผู้ชมเห็นหรือยัง ครับ ครับ
เป๊ะไหม ก็ อาจจะต้องฝึกเพิ่มนะคะ แต่ความพยายามเราให้คะแนนความพยายามค่ะ
แล้วแต่สไตล์แต่ละคนแล้วกัน อ่าแสดงว่าโอ้โหความ fever ของลิซ่าแบล็คพิงค์นี่สุดยอดจริง ใช่ค่ะ
จริงจริง แต่คุณลีน่าจังก็พยายามนะ ก็เต็มที่นะผมเผิมอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะ ล่าสุดกระแสลิซ่าฟีเวอร์ไม่หยุดเท่านี้ค่ะ
ยอดผู้ติดตาม หนึ่งจุดหก ล้านนี่ เขาแบบ cover แบบ full option ไม่เหมือนตรงไหน ครับ
เอาปากกามาวงเขาบอกแบบนี้ ลองดูนิดนึงนะคะ นี่

เลยนะครับ อยู่ในท้องนาลงไปในน้ำทุกอย่างเลย เครื่องแต่งกาย
นี่นะคะคือเขาบอกว่ามันมีสิ่งที่จุดประกายอะค่ะ
ให้เขาลุกมาเต้น cover น้องลิซ่านะคะ ครับ
รถเข้าเมืองหาชุดวันหนึ่งอืม
ถ่ายวันหนึ่งตัดต่อวันหนึ่งพอเสร็จออกมาไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้
เพราะว่าคลิปนี้คลิปเดียวนะวันเดียวเนี่ยคนดู แปดจุดเจ็ด ล้านครั้ง

แปดจุดเจ็ด ล้านครั้ง ปังมากจนคุณพีชบอกน้ำตาไหลอะ
ลองฟังดูนะคะทีมข่าวของเราวีดีโอคอลคุยด้วยค่ะ
ถ้าได้ยินก็คือดังแห่เลย เอาแห่มาว่า พอไปอีกท่อนหนึ่งปุ๊บมีวอนแห่อะ หวานแห่ดังแห่จบเต้นแบบสวยๆงามๆไม่ได้ คือถ้าให้ เต้นแบบเอ่อเซิร์ฟหมอลำแบบไม่เป็นท่าอะไรอย่างเงี้ยได้แต่อันนี้เรามีเวลาแค่แบบ ไม่ถึงวันเนี่ยที่พอเราดูดูดูดูดูไปแล้วเราก็พยายามจับจัโอ้อ่า งหวะให้ได้ว่าแบบ
เขาเอามือชี้ตอนไหนเขาเอามือจับหน้าอกตอนคำว่าอะไรอะไรอย่างนี้
คือบ่อนั้นมันไม่ใช่บ่อเราพี่มันเป็นบ่อของคุณอาแล้วเราไม่เคยลงไปว่ามันมี
มีขี้เหอะมีใหม่มีอย่างบองสินะ เราในฐานะคนไทยคนหนึ่งเราก็รู้สึกภูมิใจไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
จนต้องหยิบแบบ ท่อนนั้นขึ้นมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันจะมีคำที่คล้ายแบบคำไทยอะไรอย่างนี้ วอนแฮเป็นวันแห ประมาณแบบนี้ไง
แต่จุดเด่นของคุณพีชเขาจะต้องเต้นเนี่ยตามท้องนาแบบนี้ ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรำ บ้านเกิดของน้องลิซ่านะฮะ ค่ะ
จัดงานยิ่งใหญ่เลยค่ะ วันนี้เปิดงานวันแรก โอ้โห ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
คือน้องลิซ่าให้สัมภาษณ์บอกคิดถึงบุรีรำเหลือเกินไม่ได้กลับมาสองปี
แล้วคิดถึงลูกชิ้นยืนกินด้วยต้องที่นี่เท่านั้นนะ
เพราะว่ามีน้ำพริกเผาสูตรบุรีรำด้วยโอ้โหวันนี้คึกคักจริงครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศเทศกาลลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์จะจัดตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กันยายน
แล้วก็บรรยากาศเนี่ยคึกคักนะฮะแต่ใครจะไปเที่ยวงานจะไปซื้อของในงาน
ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคมาแล้วสองเข็ม
หรือว่าวัคซีนชนิดอื่นที่ครบตามเกณฑ์ของทางจังหวัดกำหนดด้วย
นี่ฮะขายดีจริงเห็นไหมนี่ขายดีจริงนะครับ
คือแล้วในงานเนี่ย วัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดบุรีรำเขาก็
นี่ฮะจัดงานแสดงจัดการแสดงขอบคุณพี่ลิซ่า
นี่พี่ลิซ่าทำให้ลูกชิ้นยืนกินคึกคักเหลือเกินปีนี้
ทำให้ชาวบุรีรำโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ามีความสุขขึ้นมาได้ในสถานการณ์โควิด
เป็นยังไงคุณเข็มมาสอนเห็นไหม และทรงผมนะคะ
ผมหน้าม้าตอนนี้กำลังอินเลยดิฉันว่าเดี๋ยวจะไปตัดผมหน้าม้าอยู่ ต้องหน้าม้าใช่ไหม
ต้องหน้าม้าเนี่ย ผมผมต้องหน้าม้าพี่อุ๋ยก็ต้องหน้าม้า
นี่โอ้นี่นะฮะปุ๊บเข้าไปนี่แม่ลูกชิ้นยืนกินอื้อหือ สามลูกติดนะครับ

นกเนี่ยขายลูกชิ้นมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ของป้านก
นกบอกว่าขายลูกชิ้นมาเนี่ยสี่สิบกว่าปี
วันนี้มาเปิดร้านตั้งแต่หกโมงเช้าเชื่อไหม
เที่ยงขายหมดแล้ว พอเที่ยงขายหมดแล้วนะฮะ
และตอนนี้มียอดสั่งซื้อลูกชิ้นมาจากทั่วประเทศ
ที่ร้านของป้านกสั่งจองยาวไปถึงสัปดาห์หน้า
ตอนนี้ผลิตไม่ทันแล้วเดิมเนี่ยป้านกบอกว่าขายลูกชิ้นได้วันหนึ่ง
เฉลี่ยวันละสิบถึงยี่สิบกิโลกรัมลูกชิ้นยืนกินเนี่ย
รายได้วันหนึ่งก็ตกพันถึงสองพันบาทแต่ตอนนี้เฉพาะร้านป้านกร้านเดียวนะ
ค่ะ ป้านกขายได้ลูกชิ้นวันละสามร้อยกิโลกรัม
วันละห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาทถามว่าเพิ่มขึ้นกี่เท่าตัว
แล้วในพื้นที่สถานีรถไฟบุรีรำนะฮะแหล่งของลูกชิ้นยืนกิน
ตอนนี้ขายลูกชิ้นยืนกินตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบสองล้าน
แต่ละร้านขายได้เฉลี่ยตกประมาณวันละ ห้าหมื่นบาท
ทุกร้านเนี่ยรวมกันเท่ากับว่าขายได้วันละหกแสนบาทนะฮะ
ก็ถล่มทลายเลยค่ะ
จากเดิมก็แค่พันสองพัน
ตรงๆนะคะดีแบบเป็นร้อยเท่าได้พูดพูดพูดได้เลยว่า ไม่เคยคิดจากแค่ คิดไหมว่าวันนี้เราจะมา

ชีวิตแม่ค้าเปลี่ยนทุกคนเลยค่ะ นี่ฮะ ใช่ครับ ค่ะเหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะ คำพูดของน้องลิซ่า
ทำให้ชีวิตของทุกคนในพื้นที่ที่บุรีรำมาเปลี่ยน
ไปเลยอะ คือบางคนร้องไห้เลยอะนี่ปิยชาติเลยบอกผมชิมหน่อย ค่ะ
ให้พี่มิ้วดูหน่อยลูกชิ้นยืนกินนี่เห็นไหมน้ำจิ้มต้องน้ำจิ้มแบบน้ำพริกเผา
สูตรบุรีรำคือป้านกบอกว่าสูตรบุรีรำน้ำจิ้มเนี่ยจะมีสามรส
เผ็ดเปรี้ยวหวานนะเขาเรียกว่าน้ำจิ้มสูตรร่วมสาบานนี่นะฮะ
คือปกติที่ป้านกบอกว่าขายได้วันละพันสองพันเนี่ยคือช่วงปกตินะ
แต่ช่วงโควิดนี่คือแย่ไปเลยนะแต่ตอนนี้แบบโอ้โหพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วในงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โห
บรรดาผู้ที่มาอุดหนุนมาซื้อลูกชิ้นยืนกินเนี่ย หลายคนนี่เห็นไหมฮะ
มากันแบบเต็มชุดเลยค่ะแบบเต็มสูตรมาเลยนะฮะ
มาซื้อลูกชิ้นแล้วก็มาสร้างสีสันด้วยนะครับ นี่ฮะ แม่น่ารักจริงๆ
เห็นไหมอ่าอย่างคนหนึ่งนะฮะที่ท่านผู้ชมที่เราไปคุยด้วยชื่อว่าคุณสมศักดิ์นะ
สมศักดิ์นพรัตน์เจ้าของฉายาลีลาอีเขียวนะบอกว่ามาอุดหนุนร้านลูกชิ้นยืนกินตั้งแต่สมัยเรียนหนังสืออยู่
ตอนนั้นขายไม้ละบาทอะตอนนี้อายุสามสิบห้านี่
วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะฮะบอกดีใจมากที่น้องลิซ่าทำให้ทั่วโลกรู้จักประเทศไทยและจังหวัดบุรีรัมย์และลูกชิ้นยืนกิน
เดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยนะครับแล้วก็ฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
จะกินตั้งแต่สมัยไม้ละหนึ่งบาทจ้ะ
คือมีโชคแล้วแบบว่าคือบนไว้ว่าจะมาแก้บน
เราจะมาแก้บนว่าเราตั้งใจว่าเราจะใส่ชุดชุดไทย
แต่ว่าช่วงนี้คือลิซ่ากระแสของพี่ลิซ่าเข้ามาแรง
เราก็เลยอาศัยว่าใส่ชุดพี่ลิซ่ามายืนกินลูกชิ้นเลยจ้ะ
ก็คือก็ได้ไม่เยอะจ้ะได้แค่ประมาณ สองสาม ใบจ้า
อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับน้องลิซ่านะคะ
ที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักจังหวัดบุรีรำมากขึ้น
แล้วก็เป็นอีกแรงผลักดันนะคะที่ทำให้การท่องเที่ยว
ของจังหวัดบุรีรำหรือว่าอาหารการกิน
ขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรำเนี่ยมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นค่ะ

น้องลิซ่าเห็นนี่ผมว่าน้องลิซ่าต้องชื่นใจมากๆ ต้องดีใจ มาก จริงเห็นภาพแบบ นี้มันปลื้มใจมันตื้นตันใจคือ มันเป็นการสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขสร้างรายได้อะใน ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ที่มันห่าง หาย บรรยากาศอะไรแบบนี้มันนานมากนะคะ คือน้องลิซ่าน่ารักมากๆ นอกจากกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่บุรีรัมย์นะน้องลิซ่า ๆครับครับ ใช่ ฮะ โอ้โห ครับ ครับ
ที่โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมจังหวัดบุรีรำบ้านเกิดค่ะ
เป็นการอัปเกรดจากห้องเรียนนาตสินคือน้องลิซ่ามีความตั้งใจกับงานนี้ว่า
อยากจะให้เด็กได้เล่นอย่างมีอิสระในสภาพแวดล้อมทางการศึกษาที่ดีขึ้น
และทำตามความฝันของพวกเขาโดยไม่มีข้อจำกัด
และอยากให้กำลังใจพร้อมสนับสนุนความฝันอันล้ำค่าของเด็กหลายคน
นี่ค่ะคือสิ่งที่น้องลิซ่าพูดเอาไว้
คือวันนี้ทีมข่าวก็ไปที่โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะคะ
คุณครูบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นหนึ่งในสิบโรงเรียนในประเทศไทยที่สถาบันเคป๊อปประเทศเกาหลี
คัดเลือกเพื่อเปิดสอนเต้นให้กับนักเรียนอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า ปี
และต้องอยู่ในระดับชั้นมต้นนะคะ
เบื้องต้นคือทางสถาบันเคป๊อปให้โรงเรียนเตรียมแค่สถานที่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายการแต่งห้องเรียนค่าวิทยากรสอนเต้นอุปกรณ์ต่าง
สถาบันเคป๊อปออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย
โรงเรียนเตรียมแค่สถานที่อย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณครูบอกเลยว่าดีใจมากเลยดีใจแทน
น้องนักเรียนมากถือเป็นความโชคดีของเด็กเยาวชนที่โนนสุวรรณ
เพราะโครงการนี้จะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วยกันนะคะ

ก็ต้องขอบคุณน้องลิซ่าที่โด่งดังระดับโลกแล้วยังไม่ลืมบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
พี่ลิซ่าซึ่งโด่งดังในระดับโลกนะครับดังนั้นโอกาสของน้องๆหลายคนใฝ่ฝันว่า เขาจะมีโอกาสไป
นลูกๆนะครับชาวโนนสุวรรณที่ได้มีโอกาสเป็นสถาบัน
ความจริงได้ครับ ก็คือให้ความสนใจดีมากค่ะ

คือเราได้อ่านแล้วเรามีความรู้สึกว่าซึ้งใจแล้วก็ดีใจมากที่นักเรียนให้ความสนใจขนาดนี้ค่ะ
นี่ฮะ อ้าว ก็นี่ล่าสุดเขาก็ตามหาแฟนคลับกันอยู่ใช่ไหม ที่บอกว่าถ้าพี่ลิซ่ามาตอบคอมเมนต์หนูนะ เดี๋ยวจะให้พี่สะใภ้ ค่ะ ค่ะ

ก็พยายามตามหากันอยู่ค่ะบอกว่าเอ๊ะพี่สะพ้ายรู้หรือเปล่า
คือน้องลิซ่าน่ารักกับแฟนคลับมากนะคะก็คือจะตอบคอมเมนต์แฟนคลับอยู่เป็นระยะระยะอยู่เนืองแฟนคลับคือดีใจปลื้มปริ่มกันใหญ่อะค่ะ

นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวรอดูจะมีพี่สะพ้ายใครไปเต้นหน้าภารกรหรือเปล่า